อีกคำถามหนึ่งประกันโทรหากูบ่อยไม่รู้เอาเบอร์กูมาจากไหน

รถหมดแล้วจะจับประกัน นี้นะ จับประกันนี้นะจับประกันนู้นนะจับประกันนี้นะเต็มไปหมดเลยต่อประกันไหมคะ
ซึ่งไม่เคยให้เบอร์ไป ไม่เคยให้เบอร์รู้ได้ไงก็ไม่รู้โทรมาบ่อย
เออจริง จริง ใช่ป่ะ โทรเขาก็โทร
แล้วเขารู้ได้ไงว่า ไม่ได้ไม่ได้โทรมาคนเดียวนะประกันเนี่ยโทรมาทั่วสารทิศเลยทุกทุกบริษัทเลย
เนี่ยช่วงนี้ช่วงเดือนตั้งแต่ตุลาเนี่ยตุลาเนี่ยรับเงินประกัน
หมดรอบพอดี รถคันไหนซื้อตอนไหนแล้วประกันหมดอะเดี๋ยวโทรมาแล้ว
ออจากที่นี่นะครับจากที่นี่นะคะจากที่นี่นะคะจนพี่ต้องบอกว่าอ๋อผมไม่ได้ใช้แล้วครับ
รถผมขายไปแล้ว โอ้โหรถขายไปแล้วก็ยังโทรหาพี่อยู่เหรอ โอ้โห มีมี มีเมทุกประกันแล้วบาง
ช่วงนี้ยิ่งตอนนี้แบบโอ้โหโปรโมชั่นดีดี แต่อยากรู้เอาเบอร์มาจากไหน
คุณหนุ่มกัญชัยอะไรอย่างเงี้แต่เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้เป็นพี่
เขาต้องรู้สิพี่ชื่อพี่เวลาลง คือพี่ไม่ได้ใช้ชื่อกัญชัยไง อ่า เออใช่ตอนนี้ประกันโทรจริง
แล้วก็โทรแบบโทรมาคืออยากรู้เข้าเบอร์เรามาจากไหนกับแบงค์ฝากเงินเนี่ยเนาะช่วงนี้โปรโมชั่นฝากเงิน กู้เงิน ใช่ มีตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับต้องการใช้เงินไหมครับต้องการอะไรอย่างเงี้ย ชอบโทรมาแปดเก้าโมงฉันยังไม่
ตื่นเลยเถอะ อืม เนี่ย ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ